ทำให้เราเย็นได้ด้วยราคาไม่แพงนะครับ
คุณผู้ชมครับใกล้เปิดเทอมแบบนี้มาพูดที่เรื่องของตลาดขนมขบเคี้ยวกันหน่อย
ปัจจุบันนั้นมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ล้านบาทนะครับ

ร้อยละสิบของมูลค่าตลาดรวมทั้งหมด
ตอนนี้ผู้ประกอบการมีการวางแคมเปญจัดกลยุทธ์ใหม่
เพื่อขยายฐานลูกค้าติดตามจากรายงานครับ
ท่าสาหร่ายเป็นท่าเต้นจากโฆษณาตัวใหม่ล่าสุดของเท่าแก่น้อย

ความเป็นผู้นำตลาดขนมสาหร่าย
โดยมีใหม่ดาวิกาโฮเน่เป็นพรีเซนเตอร์
ตัวแทนคนรุ่นใหม่รักการออกกำลังกาย

ปีนี้เท่าแก่น้อยยังได้ผุดไอเดีย
เจาะตลาดลูกค้าทัวร์ต่างประเทศ
ที่มาเที่ยวในไทยที่เติบโตขึ้นทุกปี
โดยการตั้งหน้าร้านเท่าแก่น้อยแลนด์
ในจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมไป
คือร้านเถ้าแก่น้อยแลนด์ตอนนี้เรามีประมาณเจ็ดสาขาครับ
คือแต่ละที่ก็จะตั้งอยู่ในตั้งอยู่ในกลุ่มที่ นักท่องเที่ยวชอบไป
นะครับแล้วก็เราก็เราก็จะมีร้าน partner ของเถ้าแก่น้อยแลนด์อีก
เป็นร้านเครือข่ายของเถ้าแก่น้อยแลนด์อีกอีกหลายอีกหลายสิบสาขาที่เป็นเครือข่ายเราครับเราก็สามารถกระจายสินค้าได้ในการเข้าถึงกลุ่ม tourist ที่มันเคยเคยเห็นไหม ขณะปีที่ผ่านมามี
เนื่องจากเป็นประเทศที่ประชาชนบริโภคขนมสาหร่ายมาก
โดยมูลค่าตลาดรวมของขนมสาหร่ายปัจจุบัน
อยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท
ขณะที่เท่าแก่น้อยมีส่วนแบ่งการตลาด

จะสร้างยอดขายเติบโตอีกร้อยละสิบถึงสิบห้า